ทางญาติพยายามตามหาผู้ชายคนนี้นะครับ
ก็ไม่รู้ว่าขับรถออกไปทำธุระออกไปข้ามจังหวัดแบบนี้แล้วหายไปไหน

ว่ารถคันนี้ไปอยู่ที่ไหนแล้ว

แล้วก็พบจุดสุดท้ายที่รถคันนี้อยู่ก็คืออยู่ในน้ำคุณ

อยู่ในแม่น้ำนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องพยายามที่จะกู้รถขึ้นมา
เพราะไม่รู้ว่าในรถมีร่างของผู้ชายคนนี้ติดอยู่หรือเปล่านะครับ
ช่วงนี้เอาขึ้นมาไม่ได้นะครับ รอแป๊บ
นี่แหละครับพอเจ้าหน้าที่กู้รถขึ้นมาได้
ภาพที่น่าสลดใจก็เห็นอยู่ตรงหน้าเลยคุณ
เพราะว่าร่างของเจ้าของรถเสียชีวิตอยู่ในรถเลย
คือเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำ
แล้วก็อาสาสมัครกู้ชีพขุนรัตนาวุฒิรวมกว่า สามสิบ นาย
หมายเลขทะเบียน หนึ่งขอไข่ชชหนึ่งเจ็ดสองศูนย์ กรุงเทพมหานคร

หลังได้รับการประสานจากญาติผู้สูญหาย
ผู้สูญหายก็คือนายบุญเลิศสุริยะอายุ สี่สิบหก ปี
ซึ่งมีอาชีพเป็นนายหน้าค้าที่ดิน
ชาวอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ญาติบอกว่านายบุญเลิศขาดการติดต่อกับครอบครัวและญาติ
หายตัวไปตั้งแต่ช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ
ทางครอบครัวพยายามออกติดตามหาไม่พบครับ
ก็เลยต้องประสานบริษัทรถยนต์เนี่ย
ปรากฏว่าสัญญาณมันไปหยุดตรงไหนรู้ไหมคุณ
อยู่ที่คลองชนประธานตรงนี้แหละครับ
คลองชมประธานสายทุ่งทองพนมทวน
ทีนี้รู้จุดรู้พิกัดแล้วใช่ไหมฮะ
ก็ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรพนมทวนเจ้าของพื้นที่
ก็มีกำลังชุดประดาน้ำนะครับ
ดำเนินการในการลงค้นหารถคันนี้ภายในคลองชมประธาน
ใช้เวลาในการค้นหากว่าสามชั่วโมง
พบแน่ชัดว่ารถคันนี้อยู่ใต้น้ำนะครับ

แล้วก็ทีนี้ครับก็ต้องดึงรถคันนี้ขึ้นมา
ปรากฏว่าตรวจสอบสภาพรถนะคุณ
พบว่าบริเวณกระจกด้านหน้ารถและหลังคารถ
มีร่องรอยเหมือนถูกกระแทกจนพังเสียหาย
เหมือนคนในรถพยายามที่จะดิ้นรนเอาชีวิตรอด

ใช่พยายามจะออกมาจากรถให้ได้นะครับ
แต่ออกมาไม่ทันรถจมน้ำ
จนทำให้นายบุญเลิศจมน้ำไปด้วย
แล้วก็ในรถก็มีร่างของนายบุญเลิศนะครับ
คว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ภายในรถนะครับ
คุณหมอชนะสูตรเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
สันนิษฐานสาเหตุการเสียชีวิตก็มาจากการจมน้ำครับ
ทีนี้มีการสอบถามนางสาวหนึ่งนะครับ

ให้การว่านายบุญเลิศมีอาชีพเป็นนายหน้าค้าที่ดิน
แล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ

บอกว่าจะไปติดต่อซื้อขายที่ดินในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
แล้วก็ขับรถไปเพียงลำพังขับรถจากปทุมนะคุณนะ

ก่อนจะขาดการติดต่อกับญาติไปตั้งแต่ช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ
ทางครอบครัวเป็นห่วงมากพยายามออกติดตามตามหาแต่ไม่พบ
ก็เลยตัดสินใจครับขอความร่วมมือจากบริษัทรถ

ขณะที่นายบุญเลิศกลับจากการไปดูที่ดินเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ขับรถมาตามลำพังมาตามถนนเรียบคลองชมประธาน
เพื่อมุ่งหน้ากลับบ้านที่จังหวัดปฐุมธานี
อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รถเสียหลัก

ประกอบกับถนนเส้นเรียบคลองชมประธานในช่วงกลางคืน
ไม่ค่อยมีรถสัญจรผ่านไปมา
เลยไม่มีผู้พบเห็นเหตุการณ์
ทำให้นายบุญเลอร์พยายามดิ้นรนหาทางออกจากตัวรถ
เมื่อรถตกลงไปในน้ำแล้วแต่ไม่สามารถออกมาได้
ก็ทำให้จมน้ำเสียชีวิตอยู่ภายในรถนะครับ

มันจะคล้ายกับเคสที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะนะ